ถึงจะประสบความสำเร็จได้
ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้สมาธิ

มันก็เป็นเรื่องที่จะบอกเราว่า
สิ่งต่างๆที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
มันไม่ใช่ได้มาด้วยพระเจ้าสร้างมา

ที่เราต้องสะสม
อดสูตรบริหารชีวิตและหลักคิดการทำงาน
ของสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรนายกสมาคมโรงแรมสองสมัยซ้อน